ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับอายุสี่สิบหกแล้วผู้ชายคนนี้อยู่ที่จังหวัดตากอย่างที่ผมเล่าไป งานการไม่ทำกิน ครับ
ขอเงินแม่สิบห้าบาทแม่ไม่ให้ครับแม่ไม่ให้น้อยใจแม่รักแต่พี่ชาย นะคิดแบบนี้เลยโวยวายตัดพ้ออยู่รอบบ้าน อืม
ถือมีดได้กวัดแกว่งอยู่รอบบ้านครับคนในบ้านอยู่กันจะไม่ได้สิครับ
ที่เอาแต่คลิปในโซเชียลมาเนอะเขาไม่หาคำตอบต่อเนอะ ไม่เคยเลยผมสาธุ อยากชี้

สพวังเจ้าต้องเข้าไปเจรจาปรับความเข้าใจกับแม่ลูกคู่นี้นะครับในชุมชนเทศบาลตะบนวังเจ้าจังหวัดตาก
แม่เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเมาอยู่แล้วล่ะมาขอเงินแม่สิบห้าบาทจะเอาไปซื้อเหล้าขาว
แต่แม่ไม่ให้เนื่องจากเห็นเมาแล้วเมาแล้วอารวาสทุกทีคนอื่นเขาไม่ได้หลับไม่ได้
นอนกัน พอไม่ได้เงินคราวนี้ลูกชายแผลงฤทธิ์เลยครับคุณผู้ชมครับหยิบมีดพระมา
กวัดแกว่งไปมาโวยวายตัดเพาะน้อยใจอย่างที่คุณผู้ชมฟังไป ระยะหลัง
คุณแม่บอกว่าลูกชายติดเหล้าหนักเหลือเกินคุณนักข่าวนะฮะติดหนักแล้วคลุ้มคลั่งนะครับจนพ่อกับแม่ยังกลัวว่านี่พ่อกับแม่ยังกลัวแบบนี้เลยนะกลัวว่าอะไรรู้ไหม สักวันมันคงฆ่าฉันน่ะ สุดท้ายตำรวจต้องเข้าไปเกลี้ย ว่า โอ้